การท่าเรือมีการโพสต์โซเชียลส่วนตัวนะครับ
ต้องกักตัวสิบสี่วันหลังทราบผลตรวจของคนงานแล้วก็แม่บ้าน
ในบ้านสามคนนะครับ เมื่อคืนนี้สรุปคือติด
วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วก็ยี่สิบแปดเมษายน
คราวนี้นะครับติดไม่ติดเธอไม่รู้แต่เธอว่าเธอกักตัวไว้ก่อนเลยนะครับ

คนงานเนี่ยก็ต้องใกล้ชิดมานามแป้งอยู่แล้วนะครับ

ก็ผลตรวจล่าสุดออกมานะครับ

บอกไว้เรียบร้อยเลยสิบสี่วันตามมาตรการแน่นอนนะครับ
แล้วก็จะติดตามอาการของทุกคนในบ้านเป็นระยะครับ